จากน้ำมาดูไฟดีกว่าคุณผู้ชมโอ้อันนี้น่าห่วงนะ
ที่เชียงใหม่ก็ยังมีไฟป่าต่อเนื่องเลยนะ

จากป่าเนี่ย มันจะเริ่มลามมาสวนชาวบ้านแล้วเออ

คืออันนี้เป็นภาพตอนกลางคืนแล้วนะก็จะเห็นไฟป่าเนี่ยชัดเลย
แต่จริงเกิดขึ้นตั้งแต่บ่ายสามโมงครับ
ในพื้นที่หมู่ที่หกและหมู่ที่สิบสองตำบลแม่งอน

เจ้าหน้าที่งานป้องกันไฟป่าองค์การบริหารส่วนตำบลแม่งอน
พร้อมผู้นำชุมชนแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ก็เข้าไปดับตั้งแต่บ่ายแล้วนะ
จนถึงกลางดึกเนี่ยภาพตอนนี้กลางดึกแล้ว

แล้วการจะเข้าไปดับไฟก็ลำบากครับ
เนื่องจากว่าสภาพภูมิประเทศเนี่ยเป็นภูเขาแล้วมันชัน
ไหนจะกระแสลมอีกทำให้ไฟป่ามยิ่งโหมกระพือโหมกระพือแรงยิ่งขึ้น
เจ้าหน้าที่ต้องจัดกำลังสลับเวรกัน
สลับสับเปลี่ยนเฝ้าระวังกันทั้งคืนเลย

เดี๋ยวถ้าปล่อยให้แบบนี้นะ
มันจะลามแล้วเข้าสวนชาวบ้านเข้าบ้านเรือนประชาชนเอา

กว่าเขาจะเอาสารเคมีเข้าไปฉีดนะ
เขาฉีดได้ทีละหย่อมเล็กหย่อมเล็ก
แล้วคนไปตบไฟได้ทีละน้อยทีละน้อย

ผมอยากจะให้ไอ้คนเผาเนี่ยนะมันเข้าไปดับ
เข้าไปดับจะได้รู้ว่าร้อนและลำบากแค่ไหน
ที่ผมกล้าพูดแบบนี้ผมเคยติดตามการทำงานของหน่วยดับไฟป่า

นี่ครับน่าชื่นชมพวกท่าน
ไอ้พวกจุดไฟเผาเนี่ยนะ
คือจะมีพักการเมืองบางพักที่เขาออกมาเปิดเผยข้อมูลว่า
ก็จะมีในทุนใน ทุนที่รับซื้อผลผลิตทางการเกษตรที่ผ่านการเผาพวกนี้ด้วยนะ อา อา
แบบนี้แหละอาจจะต้องตรวจสอบหน่อยว่าต้องรับผิดชอบไหม